ในคชาภาพาไปมูทูฮ่องกง

จะพาทุกคนบินลัดฟ้าไปมูด้วยกัน

เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมสนุกเป็นผู้โชคดี
ติดตามกิจกรรมและกติกาการร่วมสนุก
ได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ร่วมเสริมเฮงโดย